ลีกกันบ้างครับความเข้มข้นเกมคู่ใหญ่เตะพร้อมกันทั้งหมดนะครับ
รองสุดท้ายเราไปดูไฮไลท์คู่ระหว่างบุรีรำเจอกับการท่าเรือครับ
แทบจะชี้แชมป์เหมือนกันนะครับในเกมนี้เพราะว่าถ้าเกิดท่าเรือแพ้เนี่ยก็จะถูกตัดนะครับ
ออกจากการลุ้นแชมป์ทันที
และพวกเขาออกสตาร์ทดีครับทีมเยือนยิงไกลโดยเซเคิลโซเรสครับ

จากนั้นครับนาที สามสิบสาม เจ้าบ้านได้เฮบ้างครับ สุภชัยใจเด็ดผ่านบอลให้กับนัสเซอร์บาราซิส
แต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงตีเสมอครับ
คือจังหวะมันก้ำกึ่งอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ
แต่ว่าผู้ช่วยผู้สินเนี่ยไม่ได้ยกทงครับ

ศาสลักหายประโคนผ่านบอลครับหลุดเลยครับสุปโชคหลุดเดี่ยว
แตะหลบประตูแล้วยิงง่ายครับบุรีรำ
ออกนำสองหนึ่งและนาทีหกสิบแปดครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวะปัญหาในเกมเหมือนกันนะครับ

แล้วบุรีรำเนี่ยก็ยิงออกไปสุดท้ายเนี่ยย้อนมาให้ฟรีคิกนะครับ
ให้บุรีรำเอาชนะไป สามหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบเจ็ด แต้ม
ส่วนการท่าเรือนั้นมีห้าสิบสองแต้มเท่าเดิมครับ

อีกคู่ครับไปดูเชียงรายเล่นในบ้านเจอกับพีทีประจวบ
แชมป์ลีกครับทีมล่าสุด
ประตูแรกนะครับ เกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บเชียงรายขึ้นนำจากวิลเลียมเอริเก้ครับ
และเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก

ฟิลิโปสยานของประจวบนะครับกองหลังไม่ทำฟาวบิโรซิมา

จากจังหวะฟรีคิกศิวากรเตียตระกูล

ฉลองการเล่นให้เชียงรายเป็นเกมที่หนึ่งร้อยของเขาด้วย
และอีกแปดนาทีถัดมาครับวิลเลียมเอริเก้ลากเข้ากลางยิงเสาแรกเลยครับ

นาทีหกสิบแปดวิรุธกาเหยมครับเปิดฟรีคลิกให้กับศิโรชัดทอง

และนาทีเจ็ดสิบเก้าเชียงรายครับ
ได้ประตูตอกย้ำชัยชนะจากเอกณิตปัญญานิ่งจริงครับ
ยิงฉลองวันคล้ายวันเกิดนะครับครบยี่สิบปีของเจ้าตัวครับ
แล้วก็จบเกมเชียงรายชนะ สี่หนึ่ง นะครับมีเพิ่มเป็นห้าสิบห้าแต้มตามหลัง
บุรีรำสองแต้มได้ลุ้นแชมป์กันจนถึงเกมสุดท้ายครับ
อีกคู่เป็นเกมหนีตายครับชัยนาธฮอนบิลอันดับสิบห้า
ที่แพ้สามจากสี่เกมหลังสุดเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา เอฟซี
อันดับสิบสองที่ผลงานสี่นัดหลังเนี่ยแพ้สามนัดเหมือนกัน
เกมผ่าน ยี่สิบสอง นาทีครับเลโดอาซัมซาวเปิดฟรีคิกให้กับ อองรีดูเบียครับ
ยิงติดเซฟประตูชัยนาแต่บอลไปเข้าทางเมธีทวีกุลการสามจ่อจ่อ
จากนั้นครึ่งหลังชนะบุกหนักนะครับนาทีหกสิบสามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากริคาโดซานโตสครับ
และนาทีเจ็ดสิบเก้าโคราชออกนำอีกครั้ง สองหนึ่ง ครับเลโดอาซัมเซาโอ้กดลูกนี้เด็ดขาดมากๆครับ
ก่อนที่ทดเจ็บจะมาได้ประตูปิดกล่องด้วยครับทีมเยือน
เอามาดูออสตาร่านะครับ เอาชัวร์ครับผ่านให้กับอาร์ซัมซาวยิงลูกที่สองของตัวเอง
ปิดเกมครับให้กับนครราชสีมาชนะชัยนาทไป
สามหนึ่ง ส่งผลให้ชัยนาทนั้นมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนตกชั้น พร้อมกับเชียงใหม่ไปแล้วครับ
ตอนนี้เหลือโคต้าอีกทีมเดียวนะครับในนัดสุดท้าย
ผลในคู่ที่เหลือนะครับสุโขทัยเอาชนะตราดสองศูนย์ก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ
หนีตกชั้นในเกมสุดท้ายสุดประการซิตี้ครับ
แพ้ให้กับสุพรรณบุรีไปสองต่อสามราชบุรีเสมอกับแบงคอกสองสอง
ไปสองต่อสามเมืองทองครับแพ้ชมบุรีไปศูนย์ต่อสอง นี่ก็คือผลนะครับที่เรานำมาฝากกันครับ
ส่วนตารางคะแนนนะครับด้านบนก็เหลือบุรีรำกับเชียงรายนะครับลุ้นแชมป์กันในเกมสุดท้ายครับ
บุรีรำก็ ห่างสองแต้มนะครับแต่ว่าถ้าแต้มเท่ากันนัดสุดท้ายเนี่ย
เชียงราย head to head ดีกว่าบุรีรำนะครับดังนั้นเนี่ยบุรีรำก็ถ้าชนะนะครับ
ที่สุดคือการเป็นแชมป์โดยไม่ต้องสนใจคู่ของเชียงรายครับส่วนโซนท้ายตารางต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ
ตารางคะแนนไปแล้วผมไล่เรียงสถานการณ์ให้ทราบนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ก็คือถ้าสุโขทัยบุกชนะโคราชได้จะรอดตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามี สามสิบสี่ คะแนนเท่าโคราช
แต่เฮสทูเฮดเนี่ยดีกว่าเพราะว่าเล็กแรกสุโขทัยชนะหนึ่งศูนย์นะครับ
โดยไม่ต้องไปลุ้นคู่ของสุพรรณบุรีส่วนโคราชถ้าแพ้ก็ต้องไปลุ้นไม่ให้สุพรรณชนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสุโขทัยเสมอโคราชนะครับโคราชจะรอดตกชั้นนะครับ
เพราะว่ากรณีนี้สุโขทัยต้องลุ้นให้สุพรรณเนี่ยแพ้เชียงรายเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าเฮทูเฮสสุโขทัยกับสุพรรณเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยครับ
คือเสมอหนึ่งหนึ่งทั้งสองนัดต้องมาตัดสินที่ประตูได้เสีย
ซึ่งสุโขทัยจะดีกว่าสุพรรณบุรีแล้วก็โคราชในอย่างน้อยเนี่ย
ก็ต้องเสมอนะครับถึงจะรอดตกชั้นทันที
แล้วก็สุพรรณบุรีหากชนะเชียงรายก็จะรอดตกชั้นทันที
โดยไม่ต้องไปลุ้นผลคู่ของโคราชกับสุโขทัย

แต่ว่า สองสาม กรณีหลักที่ผมบอกไปนะครับ
คือถ้ามันจบตั้งแต่เคสข้างบนเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากแล้วครับ
โปรแกรมนัดสุดท้ายครับวันเสาร์นะครับ
สิบหก ตุลาคมการท่าเรือเจอกับสมุทรปราการนครราชสีมาเจอสุโขทัยนะครับ
เป็นไฮไลท์เลยครับหนีตายกันไปเลยชลบุรีเจอชัยนาธเชียงใหม่เจอบุรีรัมย์นะครับก็เล่นนอกเชียงรายนะครับเอ่อเล่นบ้านเชียงรายนะครับซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็บอกว่าจะไม่รับแชมป์นอกบ้านนะครับ
ส่วนแบงคอกครับ เจอกับพีทีระยองแล้วก็สุพรรณบุรีเจอเชียงรายนะครับ มีประจวบเจอราชบุรี